สวัสดีครับพี่ฝน สวัสดีค่ะคุณอามสวัสดีค่ะแฟนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ
วันนี้มากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนใน
คู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์เจอกับผมชนะนะครับและพี่ฝนธนสุนทร

คิดถึงฝนหรือเปล่าคิดถึงพี่อาร์พี่อาร์ไม่คิดถึงหรอก เจอพี่อาร์ทุกวันอยู่แล้วอ๋อเหรอ อุ้ย คิดถึงตลอด
เอางี้แล้วกันนะครับมาเจอกับเราสองคน
อย่าชักช้าเลย ส่งข้อความไลน์มาพูดคุย ค่ะ

มีให้ได้ติดตามเยอะแยะมากมายมีเรื่องอะไร
ให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ก
เรื่องหัวร้อนบนท้องถนนมาอีกแล้ว
รถเมย์ขับจี้ท้ายรถเก๋งสุดท้าย
จอดรถกลางถนนแล้วลงมาเปิดศึกฟาดฝีปาก
เรื่องราวจะจบลงอย่างไรต้องติดตาม
ส่วนเรื่องนี้นะคะมีหนุ่มเมาแล้วอารวาส
หลังหนีหลังเมียหนีกลับบ้าน
สุดท้ายเมียกลับมาไหมเดี๋ยวรู้กันค่ะ
ส่วนใครที่ทำงานแบบนี้ต้องระวัง
เพราะอุบัติเหตุจากการทำงานอาจเกิดขึ้นได้ทุกเวลา
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัด
ใน คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้มาสะบัดข่าวกันเลยดีกว่า
จวดเลยค่ะ จวดเลย จวดเลย

เก่งอะ

เรื่องหัวร้อนบนท้องถนนเราก็ฝากเตือนกันมาหลายต่อหลายข่าว

คนขับรถเมย์เขารู้สึกว่าแหมมันไปไม่ได้

ก็เลยอาการหัวร้อนขับจี้ตามตูดรถเก๋ง
สุดท้ายไปจอดติดไฟแดงคู่กัน
แล้วลงมาเปิดศึกฟาดปากกันเลยครับ

แล้วมันไฟแดงไปได้ไหม แค่ไฟเขียวไม่ไปแล้ว แล้วมึงไปได้
ไหม เอามึงไปได้มึงไปแล้วมึงจะรอเหรอ แล้วมึงเป็น ไม่เหลือมึงลงมาก็เอาเปล่า โอ้ย อะ ทะลุรถคันหน้าไปได้
แล้วมึงไปได้ไหม
แล้วมึงไปได้ไหม
จริงต่างฝ่ายต่างตะเบงเสียงใส่กัน ไม่รู้ล่ะเรื่องราวจบอย่างไร ค่ะ
แต่ผมว่าทั้งคู่เจ็บ เจ็บอะไรคะ?
เจ็บคอครับ ตะโกนกันแบบนี้น้ำขิงต้องมาแล้วล่ะ
เปิดศึกตะโกนด่าใส่กันแบบนี้เลยครับทางคลิปนี้เจ้าของรถเก่งเขานำมาโพสต์เอาไว้
เล่าถึงเหตุการณ์ว่าตอนนั้นเนี่ยกำลังขับรถอยู่บนท้องถนน

ก็ขับชิดช่องทางขวาเพื่อเตรียมยูเทิร์น
แต่ถูกรถเมย์เปิดไฟสูงไล่ตลอดทาง
พยายามขับจี้ท้ายคือรถเมย์อยู่ด้านหลัง
ตัวแฟนสาวของเขาที่นั่งมาด้วยข้างเนี่ย

ก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือครับพี่ฝน
เอาขึ้นมาถ่ายเป็นคลิปเอาไว้แบบนั้น

เพราะสองคันนี้ขับมาประกบข้างกันแล้วไปจอดติดอยู่ตรงไฟแดง

ก็คือจะตะโกนด่ากันมาสักพักแล้วล่ะ
ถึงก็ลงไปขอเคลียร์กับคนขับรถเมย

งั้นผมไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นที่มันรุนแรงกว่านี้

ต่างฝ่ายต่างก็อารมณ์ร้อนด้วยกันทั้งคู่ อ่า

ก็เนี่ยเรื่องของเรื่องก็คือจะขอไปให้เร็วกว่านี้

ทำไมเขายังไม่ไปเพราะข้างหน้ามันไปไม่ได้

คือรถเมย์เขาก็ตะโกนมาเอ้าก็ไฟเขียวทำไมไม่ไป

แล้วก็ยังไม่จบแต่ทีมข่าวของเราอยากจะรู้เรื่องราวมากกว่านี้
ก็เลยไปพูดคุยกับเจ้าของคลิป
ก็คือคุณบวรมินอัคระวรพิรม
แกเนี่ยอายุสามสิบสี่ปีแล้วแล้วแกให้เล่าให้ฟังว่า
วันนั้นเป็นอย่างไรบ้างไปลองฟังเสียงดูครับ
ค่ะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าพอจะมีหน้ารถ
ผู้โดยสารบนรถก็มี มีครับมี
พอสมควรนะประมาณเกือบสิบคนหรืออาจจะเป็นสิบ
แต่สิ่งที่ผมเห็นคือเขาไม่ได้จ่ายเงินสิบบาท

สวัสดิการสวัสดิภาพในชีวิตเขา
มูลค่าชีวิตเขาเท่าไหร่ใช่สิบบาทที่เขาจ่ายเหรอ
คิดจะไปร้องหรือไปแจ้งความร้องทุกข์อะไรไหม
ใจอยากร้องครับแล้วก็ไม่อยากจะยอมความอะไรเลยด้วย
เพราะว่าผมต้องการเปลี่ยนแปลง
ผมไหนเรื่องเกิดขึ้นปัญหาเกิดขึ้นแล้วมันแดง
สิ่งที่ควรเกิดไม่ใช่การไปยอมความ
หิ้วกระเช้าให้กันแต่มันควรเกิดการเปลี่ยนแปลง
ที่แก้ปัญหานี้จริงๆ
เอางี้นะผมก็ไม่ได้เข้าข้างฝ่ายคนขับรถเก๋ง

ก็คือเรื่องการขับรถที่เร็วจนเกินไป
คุณต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้โดยสาร

เอาแบบนี้เดี๋ยวก็คงต้องฝากไปยังขอสมกร
ให้เขาช่วยตรวจสอบเรื่องของคนขับด้วยนะ
เพราะว่าบนรถเมย์นี่คือมีหลายชีวิตนะ

เอามาดูเรื่องหนึ่งค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางวันแสกเลย
เมื่อชายหนุ่มคนนึงค่ะน่าจะมีอาการมืนเมาอะ
เข้าไปงัดบ้านของเพื่อนบ้านกลางวันแสกต่อหน้าต่อตาเจ้าของบ้านเลย

ขึ้นไปหยัง
ทำลายตับก่อน
อยู่นี่แหละ เบิ่งเลยค่ะ
เบิ่งเลยครับ เจ้าของบ้านก็ถ่ายวิดีโออยู่ครับ

เออ อ่า ใช่เอ ดูเลยดูเลย เจ้าของเขาก็ถ่ายคลิปวิดีโออยู่เนี่ย
แล้วก็คือเหมือนคนผู้ก่อเหตุนี่ก็

เขาบอกว่าเธอถือมีอิโต้มาเลยนะ
เดินวนเวียนไปมาบริเวณใต้ถุนบ้านนะคะ
ก่อนจะพยายามใช้มีดเนี่ยงัดประตูบ้าน
โอ้โหหวังจะเข้าไปรักทรัพย์เจ้าของบ้านเขาก็ยืนถ่ายวิดีโออยู่
ต่อหน้าเจ้าของ บ้าน ต่อหน้า เจ้าของบ้านเลย

อ แล้วยังมีการพูดจาท้าทายด้วยนะ

ก่อนที่จะถือมีดแบบว่าเหมือนจะไล่ฟันนะ

ชื่อสันทัศน์จำปาบุรีนะคะ
ให้อ่านเป็นภาษาอีสานนะ เขา บอกว่า งั้น ช่วยว่าวหน่อยช่วยว่าวหน่อย

ตอนแรกมาฟันประตูโวยวายปาดคอ
กฎหมายมีไว้รอตอนคนเจ็บคนตายก่อนแม่น
อันนี้เป็นภาษาอีสานนะ

แปลบ่ได้ช่วยแปลให้หน่อยครับ
ก็คือว่าตอนเช้ามาทำลายข้าวของแล้วตอนเย็นก็มาฟันประตูโวยวายอีก
แล้วก็เขาบอกว่ากฎหมายมีไว้รอตอนให้คนเจ็บคนตายก่อนใช่ไหม
แต่มีคลิปหลักฐานแบบนี้ผมว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจน่าจะจัดการได้นะ
น่าจะจัดการได้ค่ะก็หลายคนก็คือแบบแนะนำให้ไปแจ้งตำรวจ

แปลว่าอะไรครับ
ก็คือไม่รู้จะพูดอะไรพูดไม่ออกไม่รู้จะทำอะไร

หนุ่มก่อสร้างมีอาการคุ้มคลั่งโวยวายคล้ายจะเมา

เนี่ยเป็นเพราะว่าเมียหนีออกจากบ้านไปหลายวันแล้วอะครับ
เดี๋ยวเอากางเกงมาได้ไหม เอากางเกงมา ไปไป ต่างเมาแล้วก็คุยกัน ไป ไป ขึ้นรถ เดี๋ยวเอากางเกงมาก่อนไป
โอ้ยเมียจ๋าหายไปใสเมียจ๋า คิดฮอดโอ้โห
คงไม่กล้ากลับมาหรอกครับดูสภาพเหลือแต่เกงในตัวเดียว

เขาได้รับแจ้งจากหนึ่งเก้าหนึ่งว่า
มีชายเมาสุราอารวาสแถวบริเวณริมถนนสายรังสิตนครนายกบ้าน
คลองยี่สิบเก้าหมู่สิบตำบลบางอ้ออำเภอบ้านนา
ก็เลยมาพร้อมกับกำลังแล้วก็อุปกรณ์ไม้งาม
ระงับเหตุกันก่อนครับ
ไปถึงนะเจอผู้ชายคนนี้อายุประมาณสักสี่สิบห้าถึงห้าสิบปี
มีแต่กางเกงในตัวเดียวอย่างนี้เลยครับ

ก็เลยต้องจับกลุ่มเอาไว้อย่างนี้นะครับ
สงบสติอารมณ์กันก่อนเดี๋ยวพาไปที่สพบ้านนากันต่อ
สอบถามเจ้าของร้านเอ๊ะมันเรื่องราวมันเป็นอย่างไร
เขาบอกว่าผู้ก่อเหตุทำงานอยู่ที่ร้านนั่นแหละ

ภรรยาหนีกลับบ้านไป สองถึงสาม วันแล้ว

แต่ผมบอกแบบนี้คุณเมาแล้วเครียด
แล้วถอดเสื้อผ้าออกเหลือกางเกงในตัวเดียว
ภรรยาคุณเมียคุณก็ไม่กล้ากลับมาหรอกครับ
สภาพโอ้โหคุณพร้อมจะยิงขี่ปนาวุธขนาดนี้
ไม่กล้ากลับมาแล้วเมียก็หนีอย่างนี้แหละ
โอ้โหเอาเป็นว่ายังไงซะค่อยคุยกันนะ
ไอ้เหล้าเนี่ยเมาเครียดกินเหล้า

ยิ่งเมาก็ยิ่งเครียด
ยิ่งเครียดก็ยิ่งขาดสติ
ค่ะ โอ้สุดท้ายก็เป็นเหตุการณ์แบบนี้ครับ
ค่ะน่ากลัวตรงยิงขี่ปนาวุธของคุณนี่แหละค่ะ

เตือนภัยบนท้องถนนกันค่ะเวลาขับขี่เนี่ย
มุมอับจุดอับสายตาเนี่ยมักจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะคะ
ไปดูค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ
โอ้โหกระเด็นเลยนะคะรถกระบะคันนี้น่ะชนเข้ากับมอเตอร์ไซค์อย่างจังเลยนะคะ

โอ้เป็นเหตุการณ์ที่น่ากลัวมากๆเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนสายหนึ่งค่ะ
ในขณะที่รถกระบะคันสีบอลทองนะคะกำลังขับผ่านทางตรงบนถนนทางสามแยกเนี่ย
แล้วก็ในช่วงที่รถกระบะกำลังจะขับผ่านสามแยกจู่มอเตอร์ไซค์ก็มาจากถนนอีกฝั่งหนึ่ง
พุ่งตรงมาอย่างกระทันหันเลยนะคะทั้งกระบะก็ไม่เห็นมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์ก็ไม่เห็นรถกระบะอืม
ทำให้แบบโอ้โหปะกันค่ะ มอเตอร์ไซค์นี้แบบว่าลอยเลยนะคะ
ขออนุญาตเสริมนิดเดียวพี่ฝนสามแยกตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นสามแยก
สิ่งหนึ่งที่คุณสังเกตคืออะไรถนนตรงนี้ทางตรงของรถกระบะคุณเห็นไหม
มีเส้นกรอบอยู่ตรงเนี้ยใช่ไอ้เส้นกรอบตรงนี้มันมีความหมายยังไง
ก็คือ ต้องชะลอใช่ครับเขาจะหยุดก่อนครับ
มันคือเส้นที่บอกว่าคุณควรชะลอหรือหยุดก่อนเพื่อความปลอดภัย
ถ้าเกิดไม่หยุดก่อนเนี่ยมันมีโอกาสที่จะโผล่อย่างนี้
เพราะตรงนี้ดูแล้วเหมือนกับว่าไม่มีสัญญาณไฟจราจร
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นนะฮะใช้รถใช้ถนนต้องระวังจริง
แล้วจริงถ้าสามแยกแบบนี้หรือว่าจะมีข้างหน้ามีซอยอะไร
เราก็ต้องคงต้องแบบว่าลดความเร็วแล้วแหละ

เพราะมันเป็นทางแยกไม่ว่าจะสี่แยกหรือสามแยกนะครับ
เรื่องของอุบัติเหตุในที่ทำงานอันนี้อันตรายมาก

เรื่องของเรื่องมีเครนที่เป็นง่ามที่เอาไว้ยกท่อปูน

แล้วพอยกขึ้นมามันเกิดอุบัติเหตุที่ว่าท่อปูนหนักเกินไป
แล้วสุดท้ายไอ้ง่ามเนี่ยมันดีดใส่หน้าคนงานเลยครับ อุ้ย

ตายโอ๊ย ตกใจจริงนะเนี่ย ยังไม่ตาย
ยังไม่ตายแต่บาดเจ็บหนักเลยครับพี่ฝนโอ้ โหดูสิครับ เนี่ยครับ โอ้โอ้โอ้ยบีบ เลยอะโอ้ย
อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นแบบนี้ครับมันสาดใส่หน้ามันเด้งเหมือนหมัดอัปเปอร์คัทเลยครับ
น่าจะเจ็บเหมือนกันนะคะ เจ็บเลยครับคุณผู้ชมครับ
แล้วเนี่ยฮะมันเป็นอุบัติเหตุที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้น
แต่บางครั้งบางคราเรื่องของงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกงานหนัก
งานที่ต้องอยู่กับพวกอุปกรณ์เครื่องจักรอย่างเครนอย่างนี้ ต้องมีสติ
แล้วที่สำคัญต้องดูให้แน่ใจจริง
ว่าคุณเนี่ยนะฮะรัดไอ้ของหนักเนี่ยแน่นดีจริงหรือไม่
รวมไปถึงอุปกรณ์ก็ต้องตรวจสอบกันด้วยนะครับ
แบบว่าบาดเสี่ยวมากเลยเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนอารมณ์กันหน่อยดีไหม

ซึ่งเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องราวน่ารักของเด็กเหล่าเขาเรียกว่าฟันน้ำนมนะคะ
เพราะฉะนั้นไปติดตามเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ก
ร้องไห้ทำไมอะ หนูไม่อยากไปโรงเรียน นั่งลงครับ หนูไม่อยาก
ไอ้หนู ไม่ ไม่หนูไม่อยากไปโรงเรียน

งั้นยังไงมาที่โรงเรียนแล้วหนูไปเรียนเถอะ

หนูไม่อยากไปทำไมหนูต้องไปด้วย

เนี่ยตีบทแตกไม่ไม่รู้ว่าดูเอ่อดูหนังดูละครเยอะเกินไปหรือเปล่าจริง
แต่หลังจากพอไปโรงเรียนแล้วอีกอาการนึงนะพี่อาร์ม

โอ้โหต้องยกความดีความชอบให้คุณครูค่ะ

เปลี่ยนอารมณ์เด็กจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ
ต่อไปนี้เด็กก็ไม่ต้องร้องไห้แล้วเพราะว่าอยากจะมาเจอคุณครูเพราะคุณครูให้ทำกิจกรรมสนุกนะคะ
อีกหนึ่งเรื่องแล้วกันความน่ารักของเด็กน้อยคนนี้
แหม แดนได้เมามันดีจริงผู้ใหญ่ยัง อายเลยครับ ไหน

คุณลูกคุณชนะหรือเปล่าเนี่ย

โอ้โหอะไรจะเอวดีขนาดนั้นเนี่ย
โอ๊ยแต่ผมต้องทำตามเขาแล้ว
พอเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยผู้ใหญ่อย่างเรายังอายเลยนะ
แหมไปได้ท่าพวกนี้มาจากไหน

เล็กพริกขี้หนูจริงน่ารักมากเลย
มาให้ดูเรียกเสียงหัวเราะกันแบบนี้เด็ก

กลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะคะในคู่กัดสะบัดข่าว
ในเวลาปกตินะคะเวลา สิบหกนาฬิกา
นะคะซึ่งวันนี้เราจะขอลากันไปด้วยภาพน่ารัก
ของกายบริหารฮูลูก่อนที่จะเข้าชั้นเรียนนะคะ